ที่จังหวัดระนองค่ะเป็นอุบัติเหตุที่โอ้โหฟังแล้ว
คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นนะคะจะมีสะพานอยู่สะพานหนึ่ง
ชาวบ้านในพื้นที่เรียกว่าเป็นสะพานผีสิง สะพานผีสิง
ใช่เขาก็จะชอบมีเครื่องเส้นไหว้อะไรไปวางเอาไว้ไปทำพิธี
เพราะมีอุบัติเหตุบ่อยมีคนเสียชีวิตเยอะมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นชาวเมียนมาค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ข้ามสะพานนี้ครับแต่ล้อรถไปเหยียบไก่ต้ม
ว่าไก่ต้มจากที่เขาไปเส้นไหว้กันนั่นแหละมันคงมาอยู่บนถนน
แล้วรถล้ม เขากระเด็นออกจากรถคอไปฟาดที่สะพาน ครับ

นี่ค่ะกู้ภัยมูลนิธิระนองสงเคราะห์ก็พยายามจะปั๊มหัวใจนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์นะคะข้ามสะพานใกล้ๆกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองระนอง
แล้วรถเสียหลักล้มตัวเนี่ยกระเด็นเลยนะคะ
แล้วก็ตกไปในคลองพยายามจะปั๊มหัวใจแต่
ยื้อชีวิตเอาไว้ไม่ได้ตามตัวไม่มีแผลเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมา
ตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะคุณผู้ชมมีถาดสีแดงค่ะ
ถาดมีดอกไม้ทูบเทียนมีร่องรอยของไก่ต้มสุก
นี่นะคะถาดนี้ค่ะ แต่ไก่อะค่ะไก่ต้มเนี่ยกระเด็นไปไกลจากจุดเกิดเหตุประมาณยี่สิบเมตร
คาดว่าเป็นถาดที่เขานำไปไหว้ผีตามความเชื่อของชาวเมียนมาค่ะ
แล้วก็สะพานตรงนี้ที่เป็นจุดเกิดเหตุเขาเชื่อกันว่าเป็นสะพานผีสิง
ชาวบ้านบอกว่าช่วงค่ำก่อนเกิดเหตุ
ก็มีชาวเมียนมานี่แหละนำเครื่องเส้นไหว้เหมือนกับไปไหว้ผีตรงนั้นนะคะ
มีไก่ต้มหนึ่งตัวมีข้าวสวยหนึ่งถ้วยมีแกงสักสองสามอย่างมีน้ำขวดเนี่ยค่ะ
ก็เอาไปวางเอาไว้ตรงขอบสะพานอะนะ
แต่ถนนเส้นนี้รถบรรทุกวิ่งผ่านบ่อย
ทำให้แรงสั่นสะเทือนนะคะถาดอาจจะตกลงมาที่ถนน
ที่ตรงพื้นสะพานอะนะนายปิซอจอ
ขี่รถจักรยานยนต์มาช่องขวาสุดแล้วอาจจะขี่เร็ว
เหยียบไก่ต้มมาค่ะแล้วมันลื่นรถเสียหลักชนคอสะพาน นายปิซอจอตัวเนี่ยกระเด็นเลยนะคะไปฟาดกับหัวสะพานแล้วก็ตกลงไปในคลอง อืม
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปค่ะ นี่นะคะ เป็นเขตพื้นที่รับผิดชอบระหว่างเขตปากน้ำและเขตเมืองระนองนะคะ
มีป้ายเตือนโค้งอันตรายค่ะ ช่วงกลางวันเนี่ยรถก็ขับเร็วพอสมควร
ช่วงเกิดเหตุช่วงเที่ยงคืนก็น่าจะเร็วนะคะก็น่าจะขี่รถกันมาเร็ว ครับ
นางสาวจุธาทิพย์สิริกิจคนนี้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าไปเห็นด้วยความบังเอิญจริงๆ
นี่คือจุดเกิดเหตุตอนกลางวันนะคะเธอบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเห็นรถจักรยานยนต์พลิกตะแคงอยู่คันหนึ่ง
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์อีกสองคันจอดติดเครื่องอยู่
เห็นวัยรุ่นที่อยู่ในจุดเกิดเหตุเหมือนกับหาอะไรบางอย่างตอนนั้นก็เลยมั่นใจว่ามีอุบัติเหตุแน่ๆก็เลยไปช่วย
เอาไฟฉายส่องดูจุดเกิดเหตุมืดมากจริงค่ะ
ตอนนั้นสังเกตเห็นว่าต้นโพค่ะคือกิ่งต้นโพคือหักเลย
ก็ช่วยส่องดูนะคะแล้วก็ไปเจอร่างผู้ตาย
ตอนแรกเนี่ยเขายังไม่เสียชีวิตนะคือเหมือนกับนอนหายใจโรยรินอยู่
เห็นเหตุการณ์บอกว่าอาจจะเป็นลักษณะของตัวตายตัวแทน
จุดนี้อุบัติเหตุบ่อยคนเสียชีวิตเยอะมาก
สังเกตได้ว่าสะพานตรงนี้ก็จะมีของเส้นไหว้ไหว้ผีอะไรอย่างนี้ค่ะ
และชาวเมียนมาเขาก็จะมาทำพิธีเส้นไหว้ที่บริเวณจุดเกิดเหตุกันบ่อย
สองเคสนั้นที่ผมไปช่วยเขาก็เหมือนกันตัวตายตัวแทน ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ เอ่อถ้าเป็นคนแก่เขาจะพูดว่าเออคนที่ตายคนก่อนกำลังจะไปเกิดก็เลยมีตัวตายตัวแทนมาอีกคนนึงทำนองนั้นตายมาสามศพแล้วนี่คือศพที่สาม แต่ ศพที่สามที่ตายตรงนั้นเลยค่ะที่ตายตรงนั้นเลย
เขาถึงมีถาดไก่มาเส้นไหว้ทั้งไทยทั้งพม่า
แต่ถ้าถามว่าพม่าส่วนใหญ่เขาก็ทำบุญแต่แต่เรื่องผีสางนี้เราก็ไม่แน่ใจ
แต่ถ้าอย่างนี้คนไทยก็มีนะ ถ้ายิ่งต่างจังหวัดพวกอีสานเนี่ยมีไหว้ผีไหว้อะไร
ทีมข่าวได้ไปคุยกับนายประวิงย้อยนวลอายุห้าสิบสี่ค่ะเป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่อยู่แถวนั้นนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าไก่ต้มที่เขานำมาเส้นไหว้กันนะคะตอนหัวค่ำยังเห็นวางอยู่ที่ช่วงคอสะพานนะคะ
แต่ตอนที่เกิดอุบัติเหตุเหมือนกับถาดไก่ กระเด็นไปอะค่ะนี่ค่ะแล้ว
ไก่ต้มเนี่ยไปอยู่นู่นเลยเลนสาม

นายประวิงบอกว่าตัวเขาเองคือไม่ได้ไม่ได้เป็นคนเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้นะ
แต่มีเรื่องที่เขาเจอกับตัวจริงก็คือมีชาวเมียนมา
มาเอาเครื่องเส้นไหว้ไปวางไว้หน้าบ้านเขา

พอตื่นเช้ามาของไหว้ที่อยู่หน้าบ้าน
ก็เจอของไหว้อยู่เขาบอกเขาก็ตกใจเหมือนกัน พม่ามันจะชิดขวาแต่ว่า โดยโดยโดยเมื่อคืนไม่จำเป็นต้องชิดขวาชิดซ้ายก็ได้เพราะไม่มีรถ ตีหนึ่งกว่าไม่มีรถ เขาบอกว่าเป็นสะพานผีสิงใช่ไหม เป็นได้ไหม ไม่ผมอันนี้ผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ผมไม่ค่อยเชื่อ แต่ก็มันไม่ค่อย แต่ก็มีคนตายบ่อย
นี่นะคะก็หลายคนนะคะที่ทีมข่าวของเราไปคุยด้วย
ก็พูดในลักษณะเดียวกันว่าที่บริเวณจุดเกิดเหตุ
ก็จะมีเรื่องของการเส้นไหว้มีไก่ต้มมีดอกไม้

โค้งอันตรายเกิดอุบัติเหตุบ่อยเนี่ยนะคะ
แต่เขาก็ไม่คาดคิดว่าจะถึงขั้นว่าโอ้โหมันเป็นที่
จักรยานยนต์ไปทับไก่ต้มแล้วลื่นแล้วพลิกคว่ำอะไรแบบเนี้ย

คือทับอะไรก็เสียหลักหมดแล้วฮะจักรยานยนต์ใช่ไหม
อาจจะโชคร้ายที่ไปฟาดสะพานก็เสียชีวิต

ถ้าจะแก้ปัญหาตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คือจะเส้นจะไหว้อะไรเนี่ย
อาจจะต้องไปวางให้ชิดข้างในหน่อย
ใช่ไหมวางขอบถนนเนี่ยยังไงมันสะทงสะเทือน